ช่วงนี้ติดตามเรื่องของสภาพอากาศกันหน่อยนะคะ
ร้อนอบอ้าวแล้วยังต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของพายุฤดูร้อนด้วยนะคะ
ติดตามจากคุณคุปตนันพิสิทธิ์มหาในรู้ก่อนร้อนหนาวค่ะ
สนับสนุนโดยทิฟฟี่แผงสีเขียวทิฟฟี่อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา สวัสดีครับกลางสัปดาห์แล้วนะครับ
ยังคงต้องตรวจสอบสภาพอากาศอย่างต่อเนื่องนะครับ
จุดที่ต้องระวังอย่างที่คาดการณ์นะครับ
ก็คือในบริเวณทางตอนบนของประเทศไทย
เพราะว่าหลังจากนี้เนี่ยนะครับกลุ่มฝนที่ก่อนหน้านี้ครับ
ปกคลุมในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานภาคกลางตอนล่าง
ค่อยมีการเคลื่อนตัวเข้าไปปกคลุมในพื้นที่ภาคเหนือแน่นอนครับ
ก็สามารถที่จะช่วยบรรเทาสถานการณ์หมอกควันในพื้นที่ดังกล่าวได้
แต่ว่าช่วงแรกที่มีฝนตกมานั้นอาจจะต้องระวังนะครับ
เพราะว่าก่อนหน้านี้อากาศค่อนข้างร้อนอบอ้าวเลยทีเดียว
ก็เป็นผลพวงมาจากที่มีกระแสลมระดับสูงนะครับ
เคลื่อนที่มาพาดผ่านในบริเวณดังกล่าว
ดังนั้นสิ่งที่ต้องระวังก็คืออันตรายจากเรื่องของลมกระโชคแรงฟ้าร้องฟ้าผ่า

ก็จะพบว่ากลุ่มฝนนั้นจะค่อยเคลื่อนตัวขึ้นไปปกคลุมในพื้นที่ภาคเหนือมากขึ้นนะครับ
ส่วนใหญ่เนี่ยนะครับก็จะเป็นพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบนอยู่นะครับ

เดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับว่าฝนนั้นมีลักษณะการเคลื่อนตัวอย่างไร
นี่คือตั้งแต่ช่วงเย็นวันนี้เป็นต้นไปครับ
จะค่อยจะสังเกตว่าจะเคลื่อนตัวจากบริเวณกลางประเทศนะครับ
แล้วก็จะค่อยเคลื่อนตัวขึ้นไปกระจายตัวในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือมากยิ่งขึ้นนะครับ
ดังนั้นชาวเหนือครับหลังจากนี้คงได้หายใจหายคอได้โล่งบ้างนะครับ
แต่อย่างที่บอกเลยครับว่าเรื่องของลมเรื่องของฝนที่อาจจะตกมาอาจจะสร้างปัญหาให้กับการใช้ชีวิตได้บ้างนะครับ
ส่วนอุณหภูมิหลังจากที่มีฝนตกลงมาแล้วเนี่ยนะครับ
ก็จะพบว่าอุณหภูมินั้นก็จะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลง
นี่คือวันนี้นะครับไปดูอีกหนึ่งวันก็จะพบว่าอากาศนั้นเย็นลงครับภาคเหนือ
ช่วงวันนี้เนี่ยนะครับอยู่ที่ประมาณ สามหก สามเจ็ด พรุ่งนี้อยู่ที่ประมาณ สามสิบสาม องศา

แต่ว่าภาคอื่นครับภาคอีสานภาคกลางยังไว้วางใจไม่ได้นะครับ
สุดสัปดาห์นี้มาลุ้นกันต่อเพราะว่ายังมีปัจจัยที่ทำให้เกิดฝนอยู่เป็นอย่างไร
เดี๋ยวพรุ่งนี้มาตรวจสอบกันต่อนะครับ

ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ